แต่บันทึกได้จากกล้องมือถือสดเผยแพร่อยู่ในแฟนเพจนะคะ
แล้วก็หลายคนก็ขั้นนี้กันเลยหรือนะคะ
พัทยาเราทราบกันดีเป็นเมืองนักท่องเที่ยว
แล้วก็มีชื่อเสียงนะคะเรื่องผู้หญิงต่างนะคะ
ที่ชาวต่างชาติมักจะมาเที่ยวนิยมกันนะคะ
แต่ว่าคลิปเหตุการณ์นี้ทำเอาชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยว่า
ต้องขนาดนี้เลยหรือไปชมคลิปก่อนเลยค่ะ
เห็นคลิปแล้วก็พูดลำบากเหมือนกันนะคะ

รายหนึ่งที่แต่งกายด้วยชุดว่าวิว
กำลังยืนให้ชาวต่างชาติถ่ายแบบคู่กับรถกระบะ
ท่ามกลางประชาชนที่เดินผ่านไปจำนวนมาก
บริเวณพัทยาซอยหกนะคะ

นี่คือศิลปะหรืออนาจาร
แน่นอนนะคะว่าเรื่องนี้ทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ตามมาเป็นจำนวนมาก
แล้วก็มีหลากหลายมุมมองด้วยนะคะ
คอมเมนต์เนี่ยถ้าเข้าไปไล่อ่านดูจะโอ้โหตอบกันสนุกเลยทีเดียวนะคะ

สำหรับเมืองพัทยาในมุมมองของคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
ก็มีคนบอกว่าจะไปถ่ายคลิปเขามาทำไม
ถ้าเขาไปเดินแต่งชุดแบบนี้อยู่ในห้างค่อยว่ากันไปสิ
แต่นี่มันก็เป็นพื้นที่ของเขาพัทยาซอยหก
แต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะคุณจะจัดโซนนิ่งหรือเปล่า
เพราะว่าเป็นพื้นที่สาธารณะอยู่สำหรับพัทยาซอยหกนะคะ
ก็เรียกร้องให้ภาครัฐออกมาจัดให้เป็นโซนๆไปเลย
โซนสถานบันเทิงก็จะได้ไม่ต้องมีภาพลักษณ์ของประเทศไทยที่เป็นแบบนี้นะคะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพัทยาซอยหกเนี่ยก็มีห้องสมุดชุมชนตั้งอยู่ด้วยเลย
ไม่น่าเหมาะสมแม้ว่าจะเป็นพื้นที่ที่ชาวต่างชาตินิยมไปเที่ยวกัน
แล้วก็เขาก็มีหลากหลายโพสต์ตามไปไล่อ่านนะคะ
เขาก็บอกว่าจริงๆ ซอยหกเนี่ยพัทยาซอยหกเขาจะไม่เรียกฝรั่งเขาจะไม่เรียกว่าซอย six จะเรียกว่าฝรั่งซอยเซ็กซ์

ก็ เนาะเป็นเรื่องที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่บนโลกโซ เชียลขณะนี้นะคะ ค่ะ
ก็ต้องช่วยกันตรวจสอบนะคะ ใช่ค่ะ